ชิงทองที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะครับ

ชิงทองเนี่ยอ้างว่าต้องการประชดพ่อแม่ฮะ
และคนร้ายรายนี้เดินป้วนเปี้ยนต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเนี่ย

อ้าวเฮ้ยเจ้าหน้าที่รอพอก็อยู่นะนะ

แล้วเนี่ยเชิดเดินเชิดไปเชิดมา

ร้านทองห้างทองเยาวราชสินทวีโลตัสชนบุรี

วิทยั่งยืนอายุ ยี่สิบห้า ปี
ที่ป้วนไปเปี้ยนมาเนี่ยควักมีดออกมา
พอควักมีดออกมาโอ้โหคนก็ตกใจ

แล้วก็พุ่งเข้าไปมีพี่รอพอที่หนุ่มหน่อย
พยายามจะเข้ามาห้ามฮะแต่คนร้ายรายนี้สามารถ
กวาดทองไปได้กวาดทองไปได้เข้าใจว่า
ประมาณสักสิบสองบาทนับเป็นจำนวนเส้นเนี่ย
ยังนับไม่ได้นะสิบสองบาทถ้าสิบสองบาทเอา
หมื่นแปดพัน คูณเข้าไปก็สามแสนกว่าแล้วนะฉกทองไปได้แต่สุดท้าย
ระหว่างที่กำลังจะบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปโดนถีบถีบหน้าเลยเหรอ
ถีบมอเตอร์ไซค์พี่รอปภวิ่งตามไปทันถีบมอเตอร์ไซค์จนกระทั่ง
กลุ่มนายวิทย์มาได้ฮะนายวิทย์บอกว่าให้การใช้คำว่าโคตรจะประหลาดมากให้การประหลาดมาก
แต่อยากทำเพราะเป็นการประชดพ่อแม่
ที่ผ่านมาประหนึ่งว่าพ่อแม่ไม่ค่อยเหลียวแล
จึงตั้งใจจะก่อคดีประชดคนในครอบครัวฟังจากวิทย์คนร้าย
ฮะ จังหวะช่วยอะไรไม่ได้ช่วยครอบครัวอะไรไม่ได้เลย โอ้ ช่วยครอบครัวได้ก็เลยอย่างนี้น้อง เกิดเรื่องแล้วมันถือว่าเป็นชะตากรรมชีวิตอย่าไปคิดมาก ในจังหวะน้องน้องน้อง น้องน้องทั้งมาด่าจะไปตายไหนก็ไปผมก็ ผมก็จะไปโดนน้ำตายแล้วพี่ เราครอบครัวมา เราก็ยืมรถเพื่อนตั้งแต่กรุงเทพมา

แล้วจังหวะน้องทักมาอะมึงจะไปโดนจับที่ไหนก็ไปเรื่องมึง อ๋อ
น้องทักไลน์มาว่าต่ออีก

แต่วิทย์เนี่ยเขาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ
เขายืมมอเตอร์ไซค์เพื่อนมาตั้งใจว่าจะไปฆ่าตัวตาย
แต่จากนั้นมาคิดยังไงอยากจะประชดให้รุนแรงกว่านี้
ก็เลยมาพยายามจะชิงทองสุดท้ายก็โดนจับอยู่ดีครับ ค่ะ